เจนุสส้มตำทอดร้านนี้ทีเด็ดเขาก็อยู่กัน
อยู่ที่การเอาส้มตำเนี่ยมาปรุงเป็นเมนูส้มตำทอดเนี่ย
เป็นเมนูเด็ดขึ้นชื่อของร้านจะอร่อยขนาดไหนรีบตามไปชิมค่ะ
ร้านนี้เจนุสส้มตำทอดนะคะอยู่ที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ใครที่ชอบเมนูแซ่บน้ำลายสอน้ำลายไหลเนี่ยนะบอกว่าต้องปักหมุดไว้เลยค่ะ
เมนูมากมายหลากหลายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะสาธยายให้ฟังคร่าวก่อน
มีตำไหลบัวหอยแครงตำปูตำปลาร้าหรือจะเป็นพวกเมนูลาบก็มีค่ะ
ลาบคอหมูย่างส่วนส้มตำทอดเนี่ยนะบอกเลยว่านี่แหละค่ะ
คือไฮไลท์ทีเด็ดที่หลายคนมาก็ต้องสั่งนะคะแล้วแต่ละอย่างนะ
เขาจัดเต็มจัดแน่นนะแบบนี้เสิร์ฟกันมาแบบอร่อย
แต่บางคนบอกโอ๊ยกินเผ็ดขนาดนี้มันก็น้ำลายแตกหมดสิคะคุณ
จะกินน้ำไหวไหมอ่าต้องบอกเลยว่าเขามีของหวานของทานเล่น
เสิร์ฟมาให้ด้วยเรียกว่าที่นี่ที่เดียวครบจบเลยล่ะค่ะ
ไปถามเจ้าของร้านคือคุณพี่นงนุษย์ทวีคูณหรือเจนุส
เจนุสความแซ่บความอร่อยของเจ๊เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรเออ
เจนุสบอกว่าใช้แต่ของดีๆเท่านั้นจ้า ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลก็
ต้องเน้นความสดสะอาดและใหม่เท่านั้นค่ะรับประกันความแซ่บด้วยเครื่องเทศ
เครื่องปรุงรสที่สดสะอาดอย่างเช่นมะนาวเนี่ยก็ใช้มะนาวสดบีบจากลูกเลย
นะคะรสชาติมันก็จะแซ่บจริงจริงนะคะส่วนเมนูหลักเนี่ย
ร้านเขาบอกว่าที่นิยมมากลูกค้ามาเมื่อไหร่ต้องสั่งก็คือส้มตำทอด
ส้มตำทอด กลืนน้ำลายแป๊บหนึ่ง โอ้ยน่ากินน่าทานทุกเมนู
ส่วนเมนูตำมะยมเนี่ยก็ยอดนิยมเหมือนกันโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ
เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเขาว่าอย่างนั้นก็ได้รับความสนใจเหมือนกันค่ะ
ดูโต๊ะนี้สิ สั่งมาเต็ม แน่น ขอไป ร่วมโต๊ะด้วยนะ
ได้ไหมอะ ไปเลย ใช่ไหมหลากหลายเมนูจริงค่ะ หมดนะคะ
นอกจากนี้นะก็ยังมีเคล็ดลับเรื่องของการใส่ใจในการทำอาหารด้วย
เจนุสบอกว่านี่แหละทั้งหมดก็คือเคล็ดลับที่ทำให้ขายดิบขายดี
แต่ต่อให้เคล็ดลับดีขนาดไหนน่าจะยังไม่เท่าเจ้าตัวนี้ค่ะ
ไปดูค่ะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ขายดี
เนี่ยค่ะเจ้าแมวแมวตัวนี้ชื่อว่าเจ้าลายค่ะ เจ้าลาย
คุณนุษย์เนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงไว้ตามความเชื่อ
เพราะเชื่อว่าเลี้ยงแมวแล้วจะให้โชคให้แล้วเจ้าลายมีลูกประคำด้วยดูสิ
ใหญ่มากไม่ใช่ลูกประคำสร้อยคอ เอาสร้อยคอมันเลยนึกว่าลูกประคำ
เออมันต้อง กลมๆใช่ไหม อุ้ยเห็นแล้ว จะ ไป โอ้แล้วแผงเบ้อเร่อเลย ปอกคออะไรเนี่ย น่ารัก
บอกว่าอย่างนี้คุณเอาเจ้าแมวมาเลี้ยงนี่แล้วนะคะขายดิบขายดีขึ้น
เงินทองไหลมาเทมาจนกระทั่งเนี่ยจะต้องทำลูกประคำหลากสีให้ใส่
ก็จริงดูมันเหมือนลูกประคำ เขาว่าอย่างนั้นเป็นสร้อยมาลัยห้อยคอหลากสี
ก็แล้วแต่จะว่ากันไปนะก็สวยงามด้วยนะฮะแล้วก็เป็นจุดเด่นด้วย
เอาจริงเจ้าลายมันดูมีความสุข นะ ค่ะ นอนนอนแกว่งหางแบบนั้นน่ะนะ
เป็น แมวกวักก็ถือว่าเป็นการกวักลูกค้ากวัก เงินกวักทอง กวัก ความ อร่อย อ๋ อนี่ ถ้าไปที่ร้าน นี้อย่าลืมไปทักทายเจ้า ค่ะ
ลาย เจ้าลาย ค่ะ โอเค นะอย่าลืมไปรูปรูปประคำ เออรูปประคำสร้อยมันยังกับลูกประคำเลยเอ้า ชอบสร้อย